เช้าแบบนี้หลายคนวางแผนจะไปเที่ยวกัน
บอกว่าไปได้นะคะแต่ว่าใครจะไปภาคใต้ต้องระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนมาว่า
จะมีฝนตกมีคลื่นลมแรงด้วย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเองก็ต้องระมัดระวัง
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเลยกว่านะคะว่า
ภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้สภาพอากาศ
ตั้งแต่ช่วงดึกถึงเช้าเนี่ยจะค่อนข้างเย็นค่ะ
หมอกลงจัดนะคะทำให้ต้องสัญจรด้วยความระมัดระวัง
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ตากพืชผลการเกษตร
ต้องระวังเปียกจากน้ำค้างแล้วก็โรคราน้ำค้างกันด้วยค่ะ
รวมถึงต้องควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนของสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
ต้องระมัดระวังอากาศเย็นเพราะมีหมอกในตอนเช้า

กลางวันร้อนค่ะต้องให้อาหารสัตว์น้ำอย่างเหมาะสมนะคะรวมถึงต้องระมัดระวังเพลี้ยไฟในทุเรียน
ภาคตะวันออกถือว่ายังคงเดินเรือได้ตามปกติและท่องเที่ยวได้นะคะแต่ภาคใต้ค่ะต้องระมัดระวังฝนตกตลอดช่วงนะคะ
ระมัดระวังไปถึงน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มค่ะ
จุดใดที่มีฝนนั้นคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วย
แล้วก็ต้องทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรกันด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นช่วงของปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน
เพราะฉะนั้นจะมีสภาพอากาศที่แปรปรวน
แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ต้องกรอบโกย
เอาความสวยงามทางธรรมชาติอย่างดอกไม้สวยแบบนี้
ไปเห็นไปเจอที่ไหนถ่ายรูปเก็บเอาไว้